ด้วยข่าวที่เกิดขึ้นตั้งแต่สักประมาณตีสองของคืนที่ผ่านมา
เป็นเหตุการณ์คือเดิมทีเดียวเนี่ย
มีคนบอกว่าเป็นเหตุการณ์ถังแก๊สระเบิด
แต่ว่าล่าสุดนะคะในท้องที่ที่เกิดเหตุ
ก็คือผู้กำกับสนสุธิศาลเนี่ย
ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าเหตุการณ์คือไม่ใช่ถังแก๊สระเบิดนะ
แต่เป็นแก๊สรั่วแล้วไปเจอกับประกายไฟ
ทีนี้ก็เลยทำให้เกิดระเบิดขึ้นมา

เป็นกรณีร้านสะดวกซัก
ซึ่งตั้งอยู่ในซอยอินธรรมระสามสิบหกค่ะ
ก็ทำให้หลายพื้นที่หลายห้องคือ คูหา

พันธุ์ตำรวจเอกเติมเผ่าสิริภูบาลค่ะ

ก็ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณสองนาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เป็นเหตุการณ์คือแก๊สเนี่ยมันรั่ว
แล้วอาจจะไปเจอกับประกายไฟ
คือก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์เล่ารายงานบอกว่า
ถังแก๊สระเบิดท่านบอกว่าไม่ใช่ถังแก๊สระเบิดนะคะ
ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีหน่วยงานไหนลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาสาเหตุได้ว่า
ประกายไฟที่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ไฟที่มันไหม้ขึ้นมา
ที่มันระเบิดขึ้นมา มาจากสาเหตุอะไรอย่างแน่ชัด
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูตัวอาคารโครงสร้างเนี่ย
คือตอนนี้คุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยคือมันมีรอยร้าว
แล้วเสาเองก็เกือบจะซุดลงมาค่ะ
ตอนนี้ทั้งพิสูจน์หลักฐานกลางทั้งวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ทั้งจากเจ้าหน้าที่เขตดินแดงก็ไม่สามารถลงไปในพื้นที่ได้
และตอนนี้มีการติดป้ายประกาศชัดเจนเลยนะว่า
ห้ามเข้าไปในพื้นที่เพราะว่าเสี่ยงอันตรายนะคะ
แล้วก็นี่คือสภาพที่เกิดขึ้นค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยอินธรรมระสามสิบหกเขตดินแดงนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุเมื่อคืนสักประมาณตีสองที่ผ่านมา
ทำให้ตึกแถวสามชั้นซึ่งปลูกติดกันหลายคูหา

จากการตรวจสอบพบสภาพร้านพังเสียหายจากแรงระเบิด
บริเวณใกล้กับเครื่องอบผ้า
พบถังแก๊สขนาด สี่สิบแปด กิโลกรัม หกถัง
มีการต่อวาวใช้งานสี่ถัง
และที่ไม่ได้ต่อคืออีกสองถังอยู่ในสภาพปกติ
อกจากนี้ยังพบว่าร้านขายอะไหล่รถยนต์
ร้านอาหารร้านเสริมสวยซึ่งอยู่ติดกับร้านสะดวกซัก
ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะคะ
ผนังเนี่ยคือพังกระจกหน้าต่างและประตูก็แตกกระจาย

รวมถึงรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์
จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะคะ
เจ้าของก็คือคุณปริศดาวันชูมณีให้ข้อมูลนะคะ
บอกว่าตอนนี้เรื่องของ ค่าชดเชยเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้น
กับบริเวณใกล้เคียงก็คือมีอาคารที่เป็นคูหา
คือมันแตกร้าวแล้วก็ได้รับความเสียหายนะคะ
ส่วนนี้ก็จะชดใช้ความเสียหายให้ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
แต่ว่าเรื่องของคดีความเนี่ยก็เดี๋ยวรอพอถอลงพื้นที่
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงก่อนนะคะ
ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะคนที่อยู่ในระแวกนั้น
บ้านหลายหลังเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลย
ช่วงกลางดึกได้ยินเสียงตู้มขึ้นมา
ทีมข่าวของเราก็เลยไปสัมภาษณ์นะคะแต่ละคนนะคะมีสองท่านด้วยกัน
ท่านแรกก็คือคุณธนพรคำรัฐอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยที่อาศัยอยู่ใกล้กับอาคารซักรีด
ที่มีการระเบิดขึ้นเล่าบอกช่วงตีสอง
ประมาณตีสองเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงดัง

แต่คิดว่าเป็นเสียงระเบิดที่เกิดจากการที่มีคู่อริมาไล่ตีกัน
มีคนมายิงกันหรือเปล่าอยู่ที่หน้าร้านหรือเปล่า
หรือว่าคว่างปลาระเบิดใส่กันกลัวค่ะ
ตอนนั้นก็เลยไม่ได้ลงมาดู
กระทั่งพี่ชายมาบอกว่ามีระเบิดเกิดขึ้น
ตรงร้านแถวบ้านเนี่ยก็เลยรีบลงมาดูนะคะ
เห็นสภาพตอนแรกเธอตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเลย
และเสียงระเบิดที่เธอได้ยินเนี่ย
ทำให้ร้านของเธอผนังร้าวเหมือนกันหลายจุด
กระจกหน้าร้านก็แตกแบบนี้ด้วยนะคะ
ฟังเสียงคุณธนพรค่ะ
ตอนประมาณตีสองสิบห้า
ก็ได้ยินเสียงตุ้มตุ้มแล้วพี่ก็กระโดดกอดลูกก่อน

เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าข้างนอกเหตุการณ์อะไร
เราก็วิ่งดูบ้านเราตะโกนเรียกพี่ชายไง
ตะโกนเรียกพี่ชายว่าอยู่ตรงไหนเขาก็ยังไม่นะ

เขาบอกว่ากระจกบ้านเรานี้แตกหมดเลย
พอกระจกแตกหมดเราเราไม่คิดว่ามันเป็นระเบิดนะ
แต่เราคิดว่า วัยรุ่น คู่อลิต
ใช่เพราะว่าเราอยู่ข้างคาราโอเกะ
เราคิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่จริงแล้วเราพอออกมา
เราก็ไม่กล้าออกมาเพราะว่าเรากลัวโดนลูกหลง
สักพักพอเปิดประตูได้เราถึงได้รู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่ว่าร้านร้านส้มตำเนี่ยเขามาเรียกเขามาเคาะประตูเรียกพี่
พอเคาะประตูเรียกไอ้คาราโอเกะเนี่ยว่ากลิ่นแก๊ส

คือเขาเรียกให้ตื่นให้ตื่นกันอะไรอย่างนี้นะ

แต่กลิ่นแก๊สมันแรงมากพอเขาข้ามไปไม่สักพัก

กลัวสิไม่กลัวได้ยังไงไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
แต่ก่อนปั๊มแก๊สอยู่ตรงนี้ก็ไม่เคยระเบิดนะ

ขนาดปั๊มแก๊สอยู่ใจกลางเมืองนะก็ยังไม่มีนะ
แต่นี่เราไม่คิดเลยว่าเขาเพิ่งจะเปิดแค่ไม่สี่ห้าวันเอง

เราก็ไม่รู้ว่าเขาเราใช้ระบบแก๊สด้วยไง

คือร้านสะดวกซักแห่งนี้เนี่ยนะคะ
เครื่องส่วนใหญ่เนี่ยนำเข้ามาจากประเทศจีนและมันก็จะมีเครื่อง
อบแล้วก็เครื่องซัก เครื่องอบเนี่ยจะใช้แก๊สในการอบผ้าก็คือปกติทั่วไป เครื่องอบเนี่ยจะใช้สายไฟเสียบเข้ากับปลั๊กแล้วก็อบได้เลยใช่ไหมคะ

ทีนี้เจ้าของร้านเสริมสวยบอกว่าก่อนหน้านี้ได้กลิ่นแก๊สออกมาถูกไหมคะ
ก็สอดคล้องกับที่ผู้กำกับสนสุธิศาลท่านให้ข้อมูลนะคะ
บอกว่าคือลักษณะนี้ไม่ใช่แก๊สระเบิดตูมนะ
แต่มันเกิดจากว่าแก๊สรั่วก่อนแล้วไปเจอเข้ากับประกายไฟ
ซึ่งทั้งหมดสาเหตุเดี๋ยวต้องรอรอสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกลาง

ค่ะ อันนั้นก็เป็นคำพูดนะคะ
คำให้การเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมทั้งข้อสังเกตที่เธอสังเกตเห็นช่วงที่ก่อนเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุการณ์
ทีนี้มีอีกคนนึงนะคะชื่อว่านายวิพัฒน์เพ็ญศรีอายุหกสิบสองปี

เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าขณะที่ทุกคนอยู่ในบ้านนอนหลับ
เพราะมันเป็นช่วงเวลาประมาณตี๒
ได้ยินเสียงดังตู้มตอนแรกไม่คิดว่าเป็นระเบิดหรอก
คิดว่าเป็นรถชนกันแต่ตอนนั้นรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน
ก็เลยตัดสินใจลงมาดูนะคะมาดูชั้นล่างของบ้าน
ปรากฏว่าข้าวของในบ้านตัวเองกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย
ซึ่งหลังเกิดเหตุคุณวิพัฒน์ได้กลิ่นแก๊ส
คละคลุ้งไปทั่วบริเวณด้วยนะคะ ฟังเสียงคุณวิพัฒน์ค่ะ อ่าได้ยิน อ่า คือตอนระเบิดเนี่ยได้ยินแต่เสียง นึกว่า รถชนกัน ไม่คิดว่าจะเป็นระเบิด อ่าได้ยินแต่ เสียง อ่า อ่าแต่ระเบิดนี่ถ้าเทียบเท่ากับ
เซริโฟเลยแต่เนี่ย คือสั่นสะเทือนไหมคะบ้านเรา รับรู้ได้เลยว่าสะเทือน สะเทือน เออหลัง หลอดไฟอะร่วงลงมาเลยอะ หลอดหลอดวงเดือนน่ะร่วงลงมามีกลิ่นแก๊สประมาณชั่วโมงหนึ่งเปิดได้สี่วันแต่ก่อนเปิดนะเขา ปรับปรุงซ่อมแซม
วางระบบอะไรต่ออะไรอยู่ประมาณสามเดือน
เพราะเขาเปิดบริการตักฟรีห้าวันเนี่ย
พอดีเขาเมื่อวานวันที่สี่วันนี้วันที่ห้าก็นั่นเหมือนกับว่า
เครื่องมันไม่ได้หยุดอะ เพราะเวลาอบผ้านี่มันต้องใช้ทั้งแก๊สทั้งไฟ
ทีนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่
เกิดเหตุขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณตีสองที่ผ่านมา
วันนี้เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานนะคะไม่ว่าเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตดินแดงก็ดี
วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็ดี
หรือว่าเจ้าหน้าที่ของพอถพิสูจน์หลักฐานกลางก็ดี
พยายามที่จะลงพื้นที่ไปแต่พอไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะคะ
อาคารนี้พบว่าสร้างมากว่า ห้าสิบ ปีค่ะ
จากการตรวจสอบตัวอาคารนายสมัติชมพูพันธ์
หัวหน้ากลุ่มควบคุมอาคารหนึ่งกองควบคุมอาคารสำนักการโยธา
บอกว่าคือพอไปตรวจสอบเนี่ยเสาภายในอาคารหลายต้นมันแตกหัก
รวมทั้งคานเองก็แอ่นลงมาคือแตกร้าวด้วย
โครงสร้างหลักได้รับความเสียหาย
ซึ่งมีความเสี่ยงที่อาคารเหล่านี้มันจะถล่มลงมาได้
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยไม่สามารถที่จะไปพิสูจน์ได้ว่า
สาเหตุของการเกิดระเบิดมันเกิดมาจากอะไรกันแน่
และวันนี้สรุปแล้ววิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยที่ลงพื้นที่
ก็ไม่สามารถลงไปดูภายในตัวอาคารได้

คือตอนนี้มีการติดป้ายเตือนแล้วนะคะว่าห้ามเข้าไปใช้พื้นที่
รวมถึงให้ประชาชนที่มีร้านหรือว่าบ้าน
อยู่ภายในอาคารใกล้เคียงรวมทั้งหมดเจ็ดคูหา
ออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัยด้วย
ส่วนบ้านที่อยู่ด้านหลังอาคารตอนนี้ยังสามารถอยู่ได้
เนื่องจากว่าโครงสร้างยังไม่ได้รับอันตราย
ล่าสุดนะคะนายธเนธวีรสิริ
นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชุปธรรมหรือว่าวศธค่ะ
ก็นำทีมงานผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่นะคะ
พบว่าเสาภายในอาคารได้รับความเสียหายอย่างหนัก
แล้วก็มีความเสี่ยงที่ตัวอาคารจะถล่มลงมาได้
เบื้องต้นต้องมีการทำเสาเหล็กค้ำยัน
เพื่อรับน้ำหนักเอาไว้ไม่ให้ถล่มลงมา
เสาเหล็กค้ำยันก็เป็นหน้าที่ของเจ้าของอาคาร
ที่จะต้องมาทำเพื่อที่จะทำให้ตัวอาคาร
มีความแข็งแรงทนทานแล้วก็เอื้อต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่
ซึ่งเจ้าของอาคารตอนนี้ยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวรอออกจากโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวจะมาทำในส่วนนี้นะคะ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าไปในตัวอาคารได้
พร้อมแนะนำไม่ให้เดินใต้ชายคาร้านที่เกิดเหตุ
เนื่องจากอาจจะมีวัสดุตกหล่นลงมาทำให้ได้รับบาดเจ็บได้
ส่วนสาเหตุว่าจะเกิดจากแก๊สรั่วหรือไม่เดี๋ยวต้องรอ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับร้านสะดวกซักแห่งนี้
อย่างที่เจ้าของร้านเสริมสวยบอกไปว่า
เพิ่งเปิดมาได้สักประมาณ สามถึงสี่ วัน
พอไปตรวจสอบนี่นะคะนักข่าวบอกว่าเจ้าของร้านได้มีการเปิดให้บริการ
โดยไม่มีการขอใบอนุญาต
ทางสำนักงานเขตดินแดงจะดำเนินคดีกับผู้ประกอบการในข้อหา
ไม่ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการ
ตามพรบกระทรวงสาธารณสุขปีพุทธศักราช
มีอัตราโทษปรับ ห้าหมื่น บาท จำคุก หก เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับ
ขณะเดียวกันนะคะยังพบว่ามีอีกหลายร้าน
ในบริเวณดังกล่าวรวมถึงจุดอื่นๆของกรุงเทพมหานคร
ที่ไปเปิดร้านลักษณะแบบนี้เนี่ยโดยที่ไม่มีใบอนุญาต
โดยเฉพาะตามหอพักอาคารอพาร์ทเมนต์คอนโด
ซึ่งทางสำนักงานเขตดินแดงจะมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวด
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยนะคะ
ส่วนตอนนี้เนี่ยตัวเลขผู้บาดเจ็บล่าสุดคือ เก้า ราย
พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ยสี่รายออกจากโรงพยาบาลแล้วห้ารายนะคะ
ทั้งหมดอาการปลอดภัยแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ
ค่ะพูดถึงธุรกิจการเปิดร้านซักผ้าแบบนี้นะคะ

แล้วก็ลักษณะที่จะเห็นแว๊บเมื่อกี้ร้านที่เกิดเหตุเป็นเฟรนชายด้วย